เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นป หก คนหนึ่ง

แต่ถูกรุ่นพี่ที่เป็นหญิงสาววัยสิบแปดปี
รุมตบรุมเตะรุมกระทืบกระชากหัว
เหตุเพราะว่าเธอเนี่ยคือน้องอายุสิบสองเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแฟนของผู้หญิงที่มาก่อเหตุ
แล้วแม่เขาเห็นคลิปเขาบอกเขายอมไม่ได้อะ อืม
กี่รอบมึงก็น่าจะรู้ว่ากูไปว่า
ยังไง กูไม่รู้เลยเนี่ยกูผ่านมาเฉย มึงอยู่กับกูไหม อยู่กับกูไหม ใครโดดอีกอะ ถ้ากูเลิกกันแล้วไม่ว่ามึงเลย
เป็นไรล่ะ มันหันมาใส่กู คนเยอะมากไม่มี
ใครช่วยกันเลยเหรอคะ
ถ้าเหตุการณ์แบบนี้ มาช่วยตอนหลัง
อันนี้แปลว่าน้องผู้หญิงที่โดนทำร้ายเนี่ยไปบังคับ

ไม่ใช่ข้อน้องเขาไปไปเที่ยวด้วยกัน
เป็นกลุ่มเพื่อนทั้งกลุ่ม อ่าแล้ว ไปเป็นกลุ่ม แต่โดนตบคนเดียว
น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแฟนน้องที่
เสื้อขาวที่ไปทำร้ายเขา เอาแล้วทำไมแฟนให้ซ้อนอะ
ก็เลยหึงห่วงนี่นะฮะคือหลายคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่มีใครห้ามนะฮะ คนถ่ายนี่เสียงผู้ชายใช่ไหมคะ?
ใช่ จนท้ายคลิปมีคนมาดึงอยู่ คุณไม่ห้ามเลยเหรอ
ค่อยมาดึงกันตอนท้ายท้ายแต่สุดท้ายไอ้คลิปพวกนี้มันก็
หลุดจนได้นั่นแหละ บางทีก็เอาไปแชร์ มันหลุดอยู่แล้ว
เอาไปโพสต์เพื่อให้ประจานกันอะไรกันแต่ว่าแม่ของน้องเด็กผู้หญิง
คนนี้เขาเห็นแล้วเขาบอกเขายอมไม่ได้นะครับ แจ้งความดำเนินคดีนี่เห็นไหมฮะ
จริงแม่ของน้องผู้หญิงเสื้อขาวถ้าเห็นก็ไม่ควรยอมเหมือนกันนะคะ
ไม่ควรปล่อยให้ลูกสาวมาทำอะไรแบบนี้นะ นี่แล้วเพิ่งมาดึงกันตอนเนี้ย
คือน้องอายุสิบสองก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับก็ปัดป้องอย่างเดียวนะฮะ
เพิ่งอยู่ชั้นป หก นะครับ ส่วนรุ่นพี่เนี่ยเสื้อสีขาวอายุสิบแปด ปีแล้วนะครับ
พาพวกอีกสามคนมานี่ฮะ คือมีช่วงจังหวะที่มายืนรุมล้อมกันอยู่ด้วย
มีจับหัวฟาดพื้นบังคับ ให้ก้มกราบเท้านะฮะ นี่เห็นไหมฮะ
นี่คือนี่ให้ก้มกราบเท้านี่เพื่อน มาช่วยนะฮะ
เพื่อบังคับน้องเนี่ยให้กราบเท้า ก่อนที่จะเป็นคลิปที่ท่านดูในตอนแรก
นี่ไปเตะเขาแบบเขาไม่รู้ตัวเลยเห็นไหมจังหวะเตะเขาเนี่ยฮะ
คือทีแรกเนี่ยเห็นคลิปตอนแรกคิดว่าเด็กวัยรุ่นอายุสิบแปดทำคนเดียว
ไม่ใช่นะฮะมันมีคลิปนี้อีกนะครับที่รุมกันเนี่ยนะฮะ
คือน้องเนี่ยบาดเจ็บเจ็บช้ำไปทั้งตัวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนช่วงบ่ายๆที่ฝ่ายแม่รำพันธ์บ้านวังหินหมู่สาม
ตะมนตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่คลิปมันถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยคุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้าย
เขาไม่ยอมเขาไปแจ้งความนะครับนี่เราไปที่บ้านของน้องนะครับ
สภาพ อาการบาดเจ็บต่างความบอบช้ำบาดแผลตามร่างกายยังมีอยู่นะครับ
สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะเด็กหญิงเอบ้านอยู่ที่ตำบลหนองย่าปล้องนะครับ
ที่บ้านด่านลานหอยสุโขทัยแม่บอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวกับเพื่อนรุ่นพี่
มาขออนุญาตไปดูแข่งฟุตบอล หลังจากกลับมาที่บ้านเนี่ยนะในวันนั้นนะ
คือลูกเก็บตัวอยู่แต่ในห้องสามวันไม่ออกจากห้องไม่พูดอะไรเลย
แม่ก็ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะจนไปสอบถามเพื่อนรุ่นพี่ของลูก
เขาถึงยอมบอกกันว่าลูกเนี่ยถูกรุมทำร้ายบังคับให้ก้มกราบเท้า
วันที่ขอแม่ไปดูแข่งฟุตบอลนั่นแหละ แม่ก็เลยพาไปแจ้งความที่สพบ้านด่านลานหอยนะครับ
แล้วก็คลิปวีดีโอที่เป็นหลักฐานที่เขาแชร์ในกลุ่มของเพื่อนพี่
ซึ่งแม่เนี่ยได้เห็นแล้วแม่บอกโอ้โหรับไม่ได้
ขณะที่น้องที่ถูกทำร้ายนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไปกับเพื่อนรุ่นพี่ไปกันสิบกว่าคนไปดูฟุตบอลกัน
พอฟุตบอลแข่งเสร็จเตะเสร็จก็ชวนกันไปที่ฝ่ายที่เกิดเหตุ
ฝ่ายแม่รำพันธ์บ้านวังหินนะทางฝั่งของเพื่อนผู้ชายเขาก็ลงไปเล่นน้ำกัน
ส่วนน้องกับรุ่นพี่ผู้หญิงหรือว่าเพื่อนผู้หญิงก็นั่งอยู่ริมตลิ่ง
แล้วอยู่เนี่ย คนที่ทำร้ายน้อง ที่มีเพื่อนมาบังคับให้น้องก้มกราบเท้า
ก็อายุสิบแปดปี สมมุติว่าชื่อกิ่งนะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่มากับพวก เดินเข้ามาหา
แล้วมาถึงมาถามเลยบอก ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แฟนเข้ามาใช่ไหม
นี่ฮะน้องก็บอกใช่ ก็ตามภาษาเด็กก็ซ้อนเข้ามาจริง ๆน้องบอกก็ตอนนั้นรถมันเต็มอืม
รถคันไหนที่ว่างเขาก็ซ้อนกันไปจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยครับ ถูกรุมทำร้ายนะ
แต่พี่กราฟเนี่ยจนบาดเจ็บแต่งตัวไปหมดสุดท้ายเนี่ยก่อนที่พรุ่งนี้จะแยกย้ายนะ
จาไม่ออกจากห้องเลย จนไปถามเพื่อนรุ่นพี่ที่พาไปดูฟุตบอลวันนั้นเขาถึงเล่าให้ฟัง
แม่บอกเห็นคลิปแล้วตกใจมาก
แม่กับพ่อรับไม่ได้ นะแม่แม่ไม่แม่มั่นใจว่าลูกเนี่ย ไม่ได้ไปแย่งแฟนใคร
ก็ไปกันตามภาษาเด็กนั่นแหละนะนั่งรถกันไปไปเตะฟุตบอลไปดูฟุตบอล
ไปสาย อยากให้ เรื่องนี้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดี
เอาผิดกับคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ก็เป็นไปตามกฎหมายนั่นแหละเนี่ยที่ที่คุณแม่ที่แม่ได้ได้พูดไปอะเนอะ
ว่าก็ไปถึงนู่นแหละเอาให้ถึงที่สุด
ขณะที่ตำรวจสพบ้านด่านลันหอยบอกว่าตอนนี้ได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝั่งนะครับ
ก็คือฝั่งเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายกับฝั่งเด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำแล้ว ขณะเดียวกันทางผู้ปกครองของทั้งสองฝั่งนะครับ
ก็ได้ให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันโดยแม่ของเด็กที่ถูกทำร้าย
เรียกค่าเสียหายกับผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุ
ซึ่งมีอยู่สี่คนคนละห้าหมื่นบาท รวมแล้วก็สองแสน
แต่ฝั่งของคู่กรณีเนี่ยเขาต่อรองเขาขอต่อรองกันอยู่
และยังสรุปไม่ได้ก็ต้องเจรจากลายเกลี่ยกันต่อไป
ก็ต้องลองดูนะว่าตอนที่ทำร้ายน้องเขาน้องเขาขอต่อรองด้วยไหม

คือมันเรื่องใหญ่นะฮะคือคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องดูแลลูกหลานดีด้วยนะ